คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเพื่อนบ้าน
แต่อยากให้ดูให้จบเจ้าของบ้านหลังนี้นะ
งงตั้งแต่วันแรกที่ซื้อบ้านเลยคุณวราพรนะครับ งงมาห้าปี ค่ะ
งงว่าอะไรงงว่าเพื่อนบ้านทำไมมาเขย่าประตูด่าทุกวันเลย
ด่าเสียหายทุกวันเลยห้าปีคุณผู้ชมลองคิดดู

ห้าปีเจอแบบนี้ไหวไหมครับคุณวราพร แล้วไม่รู้สาเหตุด้วยสิ

มันก็ โอ้โหค่ะเครียดเลยนะคะ เนี่ยฮะ โอ้โห
เขย่าประตูแบบนี้

ไปทำอะไรให้เขาไม่ พอใจ หรือเปล่า อย่าเพิ่งตัดสินนะครับอ่า
แต่อย่าเพิ่งตัดสินดูข่าวนี้กับผมให้จบ
นายวันเฉลิมเจ๊แลอยู่ประเวศนะประเวศกรุงเทพเนี่ย
เห็นว่านางแอนเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างกันออกมายืนด่าไฟแลบเขย่าประตูน่ะ
ประตูแทบจะพัง ถูกทำแบบนี้มาห้าปีเต็มๆเขาเดือดร้อนจริงๆ
ร้องเรียนเพจสายไหมต้องรอด นะฮะอยู่ประเวศนะแต่ต้องมาร้องสายไหมต้องรอด ค่ะ
ในวันเฉลิมเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ซื้อบ้านต่อจากคน อื่น นะครับตั้งแต่ปี ห้าเก้า ออกมาด้วย
มาเจอนางแอนยืนด่าหน้าบ้านเอามีดมาฟันรั้ว
กลางวันกลางคืน ทำหมดใช่ฮะนี่ กลางคืนก็มีมีภาพมี ตลอด
เออ เขา เจอตลอดจริงๆ ค่ะ ทำ แบบนี้มาสามสิบสี่สิบครั้ง
แอนยิ่งขึ้นเลยคราวนี้ยิ่งหนักเลย
เอาหินคว่างฮะเอาหินคว่างสิ่งของสารพัด
บางครั้งก็เป็นอุปกรณ์เสพยามาปลาใส่บ้าน

ถ้าเป็นอาการหนักเขาจะออกมาหน้าบ้าน
เขาก็จะด่าจะดังตลอดยี่สิบสี่ด่าผมนี่แหละ

เขาจะรู้จักผมในนามไอ้บัง
ว่าบังเขาก็ด่าผม

หรือว่านางติ้งเป็นเพื่อนบ้าน

นางแอนเนี่ยด่าเจ้าของบ้านใหม่
ที่มาซื้อใหม่ห้าปีแล้ว
เพราะว่านางแอนเคยทะเลาะกับเจ้าของบ้านคนเก่า

ขี้หมาที่ไม่ใช่เรื่องขี้หมาไม่ใช่เรื่องเล็ก
มันกระเด็นเลอะนะครับไปบ้านของนางแอนเขา
ลามไปถึงขั้นเจ้าของบ้านคนเก่าเอาปืนเจาะยิงสามีของนายแอนเสียชีวิตที่หน้าบ้าน
ต่อหน้าต่อตานางแอนเลยส่วนนางแอนก็เจอยิงเหมือนกันนะ
ที่ใบหน้าด้านขวาเป็นแผลยาวเส้นประสาทเสียหายครับบนใบหน้า
ทำให้มีอาการทางประสาท นางแอนฝังใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเป็นเจ้าของใหม่แล้ว
แต่นางแอนยังฝังใจอยู่แบบนั้นครับจนวันหนึ่งนะ
ทั้งแม่น้องชายแล้วสามีก็เสียชีวิตทิ้งเธอไปหมดเลยครับ
ข้างบ้านคนเก่าเนี่ยเขาเขามีเขาทะเลาะกันมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
แล้วทีนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาอะทำร้ายทำร้ายสามีเขาจนเสียชีวิตตรงนี้
แล้วพี่แอนเนี่ยเขาได้รับความกระทบกระเทือน
สมองเขาคือหัวศีรษะเขาเปิดเลยเห็นเนื้อสมองเลย
จนเขาทำงานต่อไม่ได้บริษัทก็รีไทน์ให้เขาออก
แล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านจนมาวันหนึ่งน้องชายเขามาเสียอีก
แม่เสียน้องชายเสียตอนนี้ก็คือเขาเหลือตัวคนเดียว
เข้าใจว่าเขาน่าจะน่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาน่าจิตเขาน่าจะอยู่กับบ้านเดิมเจ้าของเดิม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับพี่ติ้งเมื่อกี้นะพี่ติ้งเล่าต่อบอกว่า
ก็มาเป็นตัวกลางให้มาเจรจานะครับโดยมีเนี่ยครับเอกภพเหลืองประเสริฐ
โอ้โหสายไหมนะแต่ว่ามาทำงานถึงประเวทเลยนะครับ
และเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับแต่ในแอร์นางแอนไม่ยอมออกจากบ้านนะคุณผู้ชมครับ
คือข่าวนี้ยังไงดีคุณผู้ชมคุณวราพร
เห็นใจเจ้าของบ้านใหม่ที่เขาซื้อนะ

แต่นางแอนก็บอบช้ำทางจิตใจซะละเกิน

นี่ฮะ มากลางวันกลางคืน
ก็คงต้องพาตัวไปรักษานะคะ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องการซื้อบ้านอีกเหมือนกัน

เจ้าของบ้านเดิมมีความสัมพันธ์ยังไง
กับเพื่อนบ้านมันเชื่อมโยงมาถึงเราหรือเปล่า